คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมีหลายประเด็นเลยนะคะ
วันนี้แต่มาเริ่มจากเรื่องของผู้ป่วยรายใหม่กันก่อน
ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะคะ ได้มีการแถลงสำหรับผู้ป่วยรายใหม่
วันนี้คือสิบเก้ารายนะคะเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศสี่ราย
ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ปฏิบัติงานในสถานกักกันโรคแห่งรัฐทางเลือก
และปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพนะคะ
ส่วนอีกสิบห้ารายมาจากต่างประเทศ แบ่งเป็นผู้หญิงไทย
ซึ่งเป็นพนักงานในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเมียนมาเจ็ดคน
และอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงไทยมีอาชีพแม่บ้านลักลอบเข้าประเทศ
โดยออกจากเมียนมาผ่านเส้นทางธรรมชาติที่จังหวัดเชียงราย
ไม่เข้าสู่ระบบกักตัวค่ะ เจ็ดคนนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเชียงรายนะคะ
โอ้โห ยังมีคนหนึ่งที่ลักลอบเข้ามา นี่ค่ะ
ลักลอบเข้ามามีคนขอเข้ามาอย่างถูกต้องก็มี
คือเข้ามาปุ๊บอาจก็ต้องไปกักตัวไปอะไรแต่คนลักลอบเข้ามาไม่กักตัว
คือคนที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยไม่กักตัวเนี่ยกว่าจะรู้ว่าคุณติดโควิดสิบเก้าก็ไม่รู้คุณไปเจอใครมาบ้าง
แต่คนที่เข้ามาถูกต้องเนี่ยถึงแม้คุณจะพบเชื้อโควิดสิบเก้าแต่คุณได้รับการดูแล
โรงพยาบาลจังหวัดเชียงรายเรียบร้อย ทีนี้ค่ะมีเดินทางมาจากบัลแกเรียคนนึงนะคะ โอ้โห
เดนมาร์คหนึ่งคนตุรกีหนึ่งคนมอร็อกโกหนึ่งคนสหรัฐอเมริกาสองคนสหราชอาณาจักรหนึ่งคน
บาเรนหนึ่งคนนะคะครับนี่ค่ะติดเชื้อจากต่างประเทศ
ส่วนยอดโควิด สิบเก้า ในเมียนมายังหนักอยู่นะคะคุณผู้ชม
วันนี้ยอดรวมผู้ป่วยทั่วประเทศทะลุหนึ่งแสนคนแล้วนะคะนี่คือเมียนมานะคะ ครับ
หลังจากมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คน
ของกัมพูชาก็มีตัวเลขนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง
เพราะว่ามีเรื่องของตมที่ออกมาชี้แจงอยู่ใช่ค่ะนะท่านผู้ชมครับทีนี้
พอมีข่าวว่ามีคนที่ลักลอบเข้ามาผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
ไม่ผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ติดโควิดสิบเก้านะฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเดินทางไปไหนอย่างไรบ้างนี่ครับนี่เป็นเรื่องที่ทำให้ชาวเชียงใหม่
เชียงรายไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าที่เกาะคำชโนธที่อุดรธานี
ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยอะเนี่ย ไปขึ้นข้อความอย่างนี้ฮะ ค่ะ
บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย
เพื่อการควบคุมโรคไม่ให้เกิดการระบาดจึงขอให้คณะกรรมการคำชโนธ
ไม่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากสองจังหวัดนี้จนถึงวันที่สิบสี่ธันวาคม
แล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกเอาไว้ โอ้โหบางคนเนี่ยเขาไปถึงแล้วเขาโพสต์เฟซบุ๊ก ค่ะ
บอกไปถึงแล้วเขาเข้าไม่ได้เขาเสียความรู้สึกมากอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเพจ ของคำชโนธนะฮะ
ศูนย์อำนวยการคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ได้โพสต์ข้อความขออภัยแล้วนะครับ
โดยบอกว่าตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าสักการะได้ตามปกติ
ตามมาตรการของสาธารณสุขแล้วนะครับ
นี่นะฮะหลังจากที่บอกว่ามีการปรากฏข่าวสารเกี่ยวกับข้อความการเข้าสักการะ
ในพื้นที่คำชโนธของชาวเชียงรายเชียงใหม่
คณะกรรมการบริหารคำชโนธต้องขอประธานอภัย
ต่อป้ายข้อความดังกล่าวที่จัดทำขึ้น
โดยความเข้าใจที่คาดเคลื่อนในขณะนั้นนะครับ

แต่ว่าต้องมีมาตรการในการป้องกันเฝ้าระวังของเขา
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูทีละจังหวัดเลยนะคะ
จังหวัดเชียงรายเป็นยังไงเชียงใหม่เป็นยังไงนะคะ
ที่เชียงรายเนี่ยค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
นายประจนปรัชกุลก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
ก็บอกว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มแปดคน
มีอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า ปี เจ็ด คนเดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องนะคะ
เมื่อวันที่สี่ธันวาคมแล้วก็เข้าสู่สถานกักกัน
มีประวัติทำงานในสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
ที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ท่าขี้เหล็กที่เมียนมาครับ
คนนี้มาอย่างถูกต้องกักตัวเรียบร้อย
แต่มีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เดินทางมาจากท่าขี้เหล็กที่เมียนมา
หลบหนีเข้าเมืองผ่านช่องทางธรรมชาติค่ะ
จากนั้นเนี่ยไปส่งเพื่อนที่ท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
เพื่อเดินทางกลับจังหวัดราชบุรี
ส่วนตัวเองก็เดินทางกลับพร้อมแฟนนุ่ม
พอต่อมารู้ข่าวว่าเพื่อนที่จังหวัดราชบุรีติดโควิดสิบเก้า
ตัวผู้หญิงคนนี้ก็กังวล เก็บตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน
ธันวาคมไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
ทีนี้รู้ผลว่าเป็นบวกนะคะเป็นบวกนะคะก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
สำหรับบรรยากาศในจังหวัดเชียงรายทำให้ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวลดลงอย่างเห็นได้ชัด
คนที่กำลังจะไปก็ยกเลิกการเดินทางไป
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหเงียบเลยเนี่ยค่ะ
ภาพตลาดนะคะนี่คือตลาดนะคะ ไม่มีคน เลย นี่ครับ อาปาเช่
ผู้ประกอบการบอกว่านักท่องเที่ยวยกเลิกการจองที่พักเกือบทั้งหมด

เบื้องต้นมูลค่าความเสียหายกว่าสองร้อยล้านบาท
ทางสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือสมาคมโรงแรม
เครือข่ายผู้ประกอบการท่องเที่ยวมีมติว่าจะฟ้องนะคะ
ฟ้องเลยนะฮะ จะฟ้องคนที่ลักลอบเข้ามาค่ะ
ลักลอบเดินทางเข้ามาเมืองไทยผ่านช่องทางธรรมชาติมาจากเมียนมาเนี่ย
ถ้าลักลอบเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
เข้ามาไม่กักตัวตามขั้นตอนเขาจะฟ้องหมดเลยนะคะ
คือตอนนี้เชียงรายบอกว่าเขาก็มีความหวังว่าช่วงนี้ปลายปี
ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันเป็นโอกาสสำคัญ
ที่เรื่องของการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวแต่กลายเป็นว่าต้องมาประสบภาวะลักษณะแบบนี้
เพราะคนเพียงแค่ไม่กี่คนที่ลักลอบเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามมาตรการตามขั้นตอนไม่กักตัวไม่อะไร
ส่งผลทำให้เกิดปัญหาอย่างทุกวันนี้
ส่วนที่จังหวัดหนองคายวันนี้ค่ะ มีหญิงสาวสามคน หิ้วกระเป๋าเสื้อผ้า
เดินขึ้นมาจากฝั่งริมแม่น้ำโขง เห็นเรือหางยาวแล่นกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน อืม
คนนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกขอตรวจสอบหน่อย
เป็นผู้หญิงที่มาจากสปลาวลักลอบเข้ามาเมืองไทยนะคะ
บอกว่าจะมาทำงานในกรุงเทพบอกเดี๋ยวจะมีคนมารับ
แต่ถูกเจ้าหน้าที่จับเอาไว้ได้ก่อนนี่ค่ะก็คือเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติไง
แล้วก็ไม่ผ่านกระบวนการขั้นตอนก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของโควิดสิบเก้ากันต่อนะคะ

คือคุณเข้ามาอย่างถูกต้องคุณก็กักตัวสิบสี่วัน
แล้วคุณจะไปกลัวอะไรไม่อยากกักตัวไม่อยากเสียเวลาหรืออย่างไร
แต่พอไปติดเชื้อโควิดสิบเก้าขึ้นมาเนี่ยมันวุ่นวายไปหมดทีนี้
และตอนนี้เราก็ต้องมีกำลังเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าตามป่าตามเขาตามริมน้ำ
เพื่อจะระวังพวกนี้ไม่ให้ลักลอบเข้ามาโอ้โหนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกสักนิดนึงนะฮะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่วันนี้
นำรถพระราชทานชีวนิรภัยออกให้บริการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ตามสถานบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นผับบาร์นะครับ
สถานบริการอาบอบนวดต่างนะครับซึ่งมีมากกว่าสามร้อยแห่งในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่
วันนี้มีพนักงานของสถานที่ต่างร้อยกว่าคนนะครับ
มาเข้าคิวเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะที่ผ่านมาตรวจไปแล้วห้าร้อยคนไม่พบเชื้อนะครับ ค่ะ
หลังจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้ามาก่อนหน้านี้
แล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์กันได้
เวลาก็ผ่านมาคุณเขมสอน

นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมากันแล้ว
ปรากฏว่าพอรอบนี้โอ้โห
มีคนลักลอบเข้ามาแล้วติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วข่าวไป
ผลกระทบตอนนี้หนักมากนะฮะ
บางแห่งเขาเนี่ยถูกยกเลิกการจองการมาเที่ยวเนี่ย
เขาก็ต้องหยุดกิจการไปด้วย
มีพนักงานตกงานสี่สิบกว่าคนก็มี

เขาก็ไม่รู้ว่าจะจ้างแรงงานไว้ยังไง

ลูกค้าหรือว่าพวกนักท่องเที่ยวก็หายไปเยอะเลยครับ
พนักงานทั้งในร้านค้าทั้งในบริษัทหรือว่าทุกคนก็กระทบกันหมด
คือตกงานกันหมดทุกคน
น่าเห็นใจนะคะทั้งที่เชียงรายและเชียงใหม่นะคะคือคนในพื้นที่เขาไม่ได้ติดนะคะ
แต่คนลักลอบเข้ามาติดแล้วก็อะก็ต้องมีการ ปฏิบัติตามขั้นตอนกันต่อ
นี่ค่ะ ส่วนโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปคลิปนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ยินไปบ้างนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าอย่าแชร์ต่อนะเพราะมันเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นจริงนะคะ
ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นเสียงคุยกัน ผู้ชายสองคนนะคะ
พูดถึงเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
พูดในลักษณะที่ว่าโอ้โหจริงแล้วเนี่ยที่กัมพูชาติดเชื้อเยอะมากนะ
หนักกว่าเมียนมาอีกนะเดี๋ยวลองไปฟังดูก่อนนะคะ
พบผู้ติดเชื้อประมาณหมื่นคน

ศรีโสพล ในเขมร พนมเปญหลายพันที่ไหน
โอ้โหตายเลย
พนมเปญหลายพันเสียมเรียบก็เจ็ดแปดร้อยคน

คนที่ไอ้ไอ้นายพลอะไรติดหมดเลยอะ
แม่งไปอยู่ในห้องเลี้ยงอะงานเลี้ยงอะพี่
งานนี้มันยิ่งกว่าพม่าสตาร์ทสตาร์ทแรงกว่าพม่านะเขา
ข่าวไหนเนี่ยข่าววันวันนี้เลยป่ะสามเอ้ยข่าววันที่

อืมเนี่ยผมเพิ่งวางหูจากไอ้

เออก็ก็ก็เลยคุยบอกโหพี่รู้ไหมตอนนี้เขมรแย่เลยเนี่ยเนี่ย
ข่าวมันจะปิดอยู่หรือเปล่าพยายามปิดกัน
นี่ฮะไม่รู้ไปแชร์ไปเผยแพร่กันได้ยังไง
ใช่เราตรวจสอบให้แล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงคลิปนี้ค่ะ
ครับ ทางรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็บอกว่าทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะแก้ว
ได้มีการประสานกับทางกงศูนย์กัมพูชาประจำประเทศไทย
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าคลิปเสียงที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้
มีความคลาดเคลื่อนนะคะคุณผู้ชม
ความร่วมมือว่าคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้
อย่าแชร์นะคะเพราะไม่จริง
อาจจะสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั้งสองประเทศ
ส่งผลเสียทางด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศนะคะ
เรามีตัวเลขของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในพื้นที่ที่ประเทศกัมพูชาด้วยนะคะ
เดี๋ยวก็จะดูตัวเลขจริงว่ามันคือยังไง
เป็นตัวเลขที่ต่างจากคลิปเสียงที่ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อันนี้ที่กัมพูชานะคะมีผู้ป่วยสามร้อยห้าสิบรายไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
นี่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับทุกผู้ชมครับดูทางรัฐบาลหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะครับ
ในขณะนี้ไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสองนะฮะ
ก็มีผู้ติดเชื้อที่เจอนั่นแหละนะครับ
จากการลักลอบเข้ามาไม่ผ่านการกักตัวเนี่ย
แต่ไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสอง
แต่รัฐบาลเองก็เตรียมความพร้อมตลอด
หากจะมีการระบาดรอบสองนะครับ
แต่รัฐบาลก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น
ตอนนี้ได้กำชับให้มีการคัดกรองพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มข้น
ส่วนคนที่ไปให้ความช่วยเหลือผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองมา
ผ่านทางช่องทางธรรมชาติไม่ผ่านการกักตัวการตรวจสอบ
ถ้าถูกจับได้ยืนยันว่าต้องถูกดำเนินคดี
แล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย
ขอให้ใช้ช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ไปทำงานอะไรที่ไหนนะมันมีความเสี่ยงแค่ไหน
แล้วก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะ
เพราะฉะนั้นต้องมีจิตสำนึกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมาก
อยู่ส่วนตัวให้มาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกวันนี้ก็ต้องระมัดระวังพื้นที่รอบบ้านให้มากที่สุด
ผมก็ย้ำเตือนในที่ประชุมไปแล้วให้ทุกหน่วยงานได้ระมัดระวังที่สุดนะ
โดยรอบบ้านสถานการณ์ไม่ดีนัก
ขณะที่นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยตอนนี้ไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสองนะครับ
แต่พบผู้ติดเชื้อที่นำเชื้อเข้ามาจากนอกประเทศ
แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อล้วนไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่เป็นคนพาเข้ามานะฮะ
ซึ่งยังไม่ใช่การแพร่ระบาดจนควบคุมไม่ได้
กลุ่มคนติดเชื้อยังเป็นกลุ่มคนที่มาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ซึ่งถือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไร้สำนึกขาดความรับผิดชอบ
ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องตกที่นั่งลำบากซึ่งจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายแน่นะฮะ

ส่วนที่จะมีผู้ประกอบการฟ้องร้องบุคคลที่ลักลอบเข้าไทยนะครับแล้วก็เอาเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามานั้น
นายอนุทินบอกว่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายก็ถือว่ามีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะฟ้องร้องได้
ทุกคนต้องเข้าเมืองโดยถูกกฎหมาย
ที่มันเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้คือพวกนี้ลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย
เพราะอะไรเพราะไม่ต้องการไปถูกควบคุมตัวสิบสี่วันควารันทีนแค่นั้นเอง
ผมถึงบอกนี่คือความเห็นแก่ตัวความไร้สำนึกรับผิดชอบ
และพวกเราทุกคนก็ต้องมานั่งลำบาก ในเรื่องของการทำมาหากินมันมีผลกระทบเยอะแยะไปหมด
ก็ต้องช่วยกันดูแลป้องกันต่อไป นะไม่ประมาทกาดอย่าตก ท่านผู้ชมครับดู ใช่ค่ะ จริง